ในเรื่องของความลับของเรื่องหัวใจของกัน

อันนี้จริงบอกเลยว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่ากันเนี่ย

ก่อนหน้านี้นะคะก็ออกมาเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกับน้อง

ใช่คนนี้แหละค่ะนะคะก็แบบผมแบบผมบ๊อบนิดนึง
นี่แหละค่ะนางก็เปิดตัวจะเห็นว่ากันเนี่ยชีวิตจริงถ้าไม่ทำงาน
เบื่อจังเลยผู้หญิง ไม่ต้องเอารูป

แล้วก็เลยแบบเขาให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่อยากจะพูดเรื่องแฟน
เพราะว่าเขากลัวว่าแฟนเขาจะกลายเป็นเป้าสายตาเวลาคนไปไหนมาไหน
ยิ่งแบบว่าแก๊งที่มโนอย่างนี้
แบบว่าแฟนคลับจะแอนตี้แฟนตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็เราก็เลยไปฟังสัมภาษณ์นะคะว่าหลังจากที่เขาเปิดตัวไปเนี่ย
เขาได้รับผลกระทบหรือเปล่านะคะไปฟังกันค่ะ

กันไม่ค่อยได้แบบติดตามอะไรเท่าไหร่ในเรื่อง
เรื่องการที่แบบว่ามีใครมาดูมีใครมาพูดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ดีครับทุกอย่างก็สบายแค่นั้นเลย

อยากรู้ว่ากันเนี่ยมีสมาธิในการตอบคำถามด้วยเหรอคะ

นักข่าวเราสวยขนาดนี้เราก็แหวกขึ้นไปถึงเอวขนาดนั้น
จริงเมื่อวานต้องบอกว่าเราไปเจอพี่เอเจนซี่
ก็เลยจะแต่งเต็มนิดนึงนะคะให้สมกับความเป็นบันเทิงค่ะ
แล้วฉันก็ลองฝึกมองตาเขา

เพราะว่าเมื่อวานเขามีงานเกี่ยวกับเขาเป็นพรีเซนเตอร์มองตราอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วมองแล้วได้อะไรอะ

คือเฉยนะคะไม่ได้อะไรเพราะว่าคือก็รู้จักกับกันมานาน
หนวดไว้เครายาวมากเหมือนเหมือนเพลงของคุณแม็ก อะ แบบนั้นเลยนะคะก็จริงๆรอติดตามดูสกู๊ปพิเศษนะคะสัมภาษณ์ยาวเลยทั้งเรื่อง ชีวิตเบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลรวมไปถึงความรักของหนุ่มฮอตกันสวัสดิ วัฒน์เดี๋ยว ได้ติดตามแน่นอน ใช่ ค่ะ ถ้า เธอเหนื่อยล้า ค่ะอืม ค่ะอืมจะได้ รู้ว่าตัว ตนจริง ๆ เขาเนี่ยเป็นยังไง เป็นคน นิ่ง ๆ เป็นคนติสต์ ๆ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกหรือเปล่ารอติดตามกันได้เนาะ